ศึกแย่งลูกชายวัยขวบเศษ
นำไปสู่เหตุฆาตกรรมในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ

บันดาลโทษะนะคะใช้มีดไดย่า
ฟันอดีตภรรยาอดีตแม่ยายเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
ล่าสุดตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็เนี่ยค่ะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ก่อเหตุนั่นก็คือนายสว่างปัญโยกิจ
ตำบลนครเจดีอายุห้าสิบปี

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้มีดฟันคอและหายปลาร้า
นางทิพธิดาบุญมากาศอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อดีตแม่ยาย
และใช้มีดอันเดียวกันนี่แหละค่ะฟันศีรษะนางทิพย์อาพรปัญโยกิจ
อายุ ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นอดีตภรรยาเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ หก
ตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
จากนั้นค่ะก็ได้พาลูกชายวัยขวบเศษหลบหนีไป
ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่าได้เลิกรากับอดีตภรรยา

ด้วยความคิดถึงลูกจึงพยายามที่จะแวะไปขอลูกมาเลี้ยงเอง
แต่ครอบครัวอดีตภรรยากีดกันก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันหลายครั้ง
แล้วก็เคยยิงปืนข่มขู่มาแล้วด้วย
กระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังทะเลาะกันอีก

แต่ว่าการทะเลาะครั้งนี้เป็นการทะเลาะครั้งสุดท้าย
ก่อนที่อดีตแม่ยายอดีตภรรยาจุดจบคือการเสียชีวิต
อดีตแม่ยายเนี่ยนะคะเห็นเหตุการณ์ระหว่างที่ทั้งสองคนทะเลาะกัน
ก็ได้เข้าไปห้ามปรามแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
ด้วยความโมโหผู้ต้องหาก็เลยวิ่งไปคว้ามีดไดย่าที่เหน็บอยู่ข้างบ้าน
ฟันหายปลาร้าอดีตแม่ยายจนล้มลง
ก่อนที่จะฟันซ้ำเข้าไปบริเวณลำคอจนเสียชีวิตคาที่
ส่วนอดีตภรรยาพยายามที่จะเข้าไปช่วยแม่แล้วก็แย่งมีด
ก็เลยถูกฟันเข้าที่แขนหนึ่งแผลแล้วก็วิ่งหนีไปที่บริเวณหลังบ้าน
จึงถูกตามไปไล่ฟันที่ศีรษะ ทั้งคู่เสียชีวิต
ซึ่งภรรยาเสียชีวิตเป็นศพที่สองค่ะ
จากนั้นผู้ต้องหาก็ได้อุ้มลูกชายขึ้นรถเก๋งทะเบียน
ขอไข่งองูสองสี่ศูนย์เจ็ดเชียงใหม่มุ่งหน้าไปที่ตำบลนครเจดีอำเภอป่าซาง
ระหว่างที่ขับรถไปก็คิดได้ก็เลยขับรถย้อนกลับมา
มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตอนนี้เองตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แล้วก็ระหว่างที่นำตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะญาติผู้เสียหายก็พยายามที่จะรุมทำร้าย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามปรามก็เลยไม่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นค่ะ